เรื่องคนคลุ้มคลั่งมีอีกแล้วค่ะคราวนี้เป็นอาการป่วยทางจิตทางประสาทนะคะแล้วก็คลุ้มคลั่งคุณแม่เป็นคนแจ้งให้ตำรวจมาจับค่ะเพราะว่าส่งเสียงดังเอะอะโวยวายชาวบ้านเดือดร้อน ถึงขั้นไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันมาสามวันสามคืนค่ะครับ
อย่าขัดขืนมันจะได้ไม่มันจะไม่เจ็บถ้าไม่ขัดขืนมันจะไม่เจ็บ
ตำรวจสนบางขุนเทียนนะคะนำกำลังอุปกรณ์ไม้งามโล่ไประงับเหตุชายคลุมคลั่งในซอยเอกชัย สามสิบ แยก สิบสี่
แม่เป็นคนโทรแจ้งตำรวจเองค่ะบอกมาจับลูกชายหน่อยเถอะ
ไม่ไหวแล้วเดือดร้อนมากลูกชายอายุสามสิบสองแล้วนะคะ

ผู้ชายคนนี้อยู่ในบ้านกับแฟนสาวและน้องชาย

เจ้าหน้าที่ก็เลยเจรจาพูดคุยสำเร็จ
ระหว่างที่พูดคุยผู้ก่อเหตุก็ตะโกนถามแม่ตลอดเลยว่า
ทำไมถึงทำแบบนี้ต้องทำอย่างนี้เลยเหรอ

ไม่ใช่ไปให้หมอตรวจก่อน เข้าใจไหม

แม่ไม่ได้ถามหรอก โอ้หนูไม่ได้บ้าแม่แล้ว
ฟนจะอยู่ไงอะ ชาวบ้านเขา เอ็ดต

ทะเลาะกันเฉยๆอะผมแม่ต้องไป แม่ไม่ได้หลับได้นอนสามวันแล้ว
แม่ก็ให้โอกาสแม่ก็ไล่ออกไปจะไปเช่าห้องอยู่แล้ว
แม่ ขึ้นรถ

ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นรถไปแล้วเดี๋ยวไปคุย ขึ้นรถเลย

แล้วก็เดี๋ยวไปตรวจฉี่ตรวจอะไรที่โรงพักเข้าระบบทั้งหมดนะไป

ไม่ค่ะ คือชาว

น ก็โดนจับ

ตัวต่อ ลูกบอกแม่ ครับ

อะค่ะ ครับ
หูแว่ว

เขาก็โตขึ้น